ท่านผู้ชมยังจำข่าวที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่นานมาเนี่ยนะฮะ
ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่จังหวัดชายภูมิอะ
ที่สามีกับภรรยาเขาทะเลาะกันเรื่องตากข้าวที่ลานตากข้าว
แล้วสามีก็ใช้จอบทุบฟาดตีจนเมียเนี่ยตายใช่
แล้วก็หนีไปผูกคอตายเนี่ยวันนี้มีเหตุเกิดขึ้นอีก
ชาวบ้านเขาบอกโอ้โหสงสัยหมู่บ้านนี้มันต้องมีอะไรไปทำผิดอาถรรพ์กันแน
แน่อืมนะแต่ดูเหตุนี้ก่อนนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอ่า
เย็นเมื่อวานนี้นะครับวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนเนี่ยนะครับ
ถูกไม้ทุบจนเสียชีวิตนะครับในพื้นที่บ้านกุฎเหม่งหมู่สองตำบลชีลองอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมินะครับ
ผู้ชายที่เสียชีวิตชื่อว่านายวรชาติชูตระกูลอายุสิบเก้าปีนะ
แล้วที่บ้านหลังเกิดเหตุก็มีไม้ท่อนใหญ่ท่อนหนึ่งยาวเมตรกว่าเปื้อนเลือดนี่ฮะ
วางตกอยู่ในพื้นที่นะครับ
ส่วนเจ้าของบ้านคือคนก่อเหตุไม่ได้หนีไปไหนรอมอบตัวกับตำรวจนะครับ
ชื่อว่านายธวัฒน์สุขนาแซงอายุเจ็ดสิบปีแล้วนะเจ็ดสิบปี
ทุบหนุ่มสิบเก้าจนตายคาบ้านนะครับ
คุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปที่หมู่บ้านที่เกิดเหตุนะฮะ
ก็ไปถามเรื่องราวเอาคดีนี้ก่อนเนี่ย
คดีหนุ่มสิบเก้าเนี่ยถูกคุณลุงคุณตาวัยเจ็ดสิบเนี่ยทุบจนตายเนี่ยนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ป้าของนายวรชาติผู้ตายนะคุณป้าชื่อนางสาวนภาพร
ก็พาไปดูจุดเกิดเหตุอยู่แถวหลังบ้าน
เป็นพื้นที่บ้านของนายธวัฒน์บ้านเขาอยู่ติดกันเป็นญาติกัน
ป้าของผู้ตายบอกว่านายธวัฒน์มีศักดิ์เป็นตาของนายวรชาติด้วยนะ
จุดเกิดเหตุอยู่ห่างกันแค่สัก ยี่สิบเมตรด้วยกับกรณีของตาที่ใช้จอบฟันยายจนตายเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว

นางสาวนภาพรบอกว่าวันเกิดเหตุก็คือเมื่อวานนี้ตอนเย็นนะครับ
นายวรชาตินั่งกินขนมจีนอยู่กับป้าแล้วก็ยายที่บริเวณหน้าบ้าน
จากนั้นยายก็พูดเรื่องวันเกิด
นายวรชาติก็ลุกเดินออกจากบ้านแล้วก็เดินผ่านนายธวัฒน์ซึ่งนอนกินไก่ย่างอยู่ที่เปรยวนที่บ้าน
ที่นายวรชาติจะไปยืนตะโกนระบายอารมณ์เพราะว่าเขากำพระ
ทีนี้ที่บ้านยายเขาพูดเรื่องวันเกิดเขาก็คงจะอารมณ์ขึ้น
นายธวัฒน์ อยู่ดีลุกขึ้นเดินไปหานายวรชาติแล้วหยิบท่อนไม้ ไปด้วยแล้วก็บอกกับนายวรชาติว่าจะตะโกนเสียงดังหา อะไร

ใช่นะครับ แล้วก็ใช้ท่อนไม้ตีไปที่นายวรชาตินายวรชาติยกมือขึ้นกัน
นายธวัฒน์ตีไปอีกครั้งทีนี้เข้าท้ายถอยนายวรชาติล้มลงกับพื้นแล้วก็ยังถูกกระหน่ำตีนะตีเข้าไปที่ใบหน้าอีกนะ
น้าสาวของนายวรชาติเห็นครับรีบเข้าไปผลักนายธวัฒน์ออกไปนายธวัฒน์ก็เลยหยุดแล้วก็โยนท่อนไม้ทิ้ง แล้วเดินไปนอนที่เปลยวนเหมือนเดิม
อันนี้น้าเขาบอกนะ แล้วตำรวจก็มา ก็มาควบคุมตัว นางสาวนภาพรบอกว่าไม่คิดว่าเหตุการณ์มันจะเกิดแบบนี้จะมีเรื่องรุนแรงกันแบบนี้ทั้งๆที่ทั้งสองเป็นญาติกัน ยอมรับว่าที่ผ่านมาทั้งคู่มีปัญหากัน
เพราะนายธวัฒน์ไม่พอใจที่นายวรชาติชอบไปขโมยไก่ที่เลี้ยงเอาไว้ ซึ่งนายวรชาติเองเขาก็ไม่ได้คิดอะไรอันนี้น้าบอก เพราะเขาคิดว่าเป็นไก่ของตัวเอง ซึ่งก็เคยเตือนหลานไปแล้วว่ามันไม่ใช่ไก่ของเรานะแม้มันจะอยู่บ้านในอาณาเขตใกล้ๆกันนะแต่มันเป็นของ ค่ะ ตาธวัฒน์เขาวรชาติก็ไม่ฟังแต่ยืนยันว่าในช่วงที่
ตุ ไม่ได้ยินเสียงวรชาติด่าตาธวัฒน์สักคำหนึ่งมีแต่ตาธวัฒน์นั่นแหละที่คว้าไม้มาตีใส่นายวรชาติ
ได้ยินเสียงไอ้นี่ร้องแกก็เดินมาพอแกเดินมาแกบอกว่า มึงร้อง นี่แกก็ว่าแบบนี้แกก็ถือไม้ ถือไม้แล้วก็ต่อสู้กัน บ่รู้ว่าบ่รู้ว่าได้เถียงกันหรือเปล่า
เพราะว่าป้าก็ไม่รู้ว่าว่าเขาเถียงอย่างกันบ่เพราะว่ามองมาเห็นนี่เห็นเห็นตา
วัฒน์อะใช่ไหมอะตีหลานแล้วตีไทยท้อยหลานแล้วพอดีหลาน
วัดออกจากหลานพอพอผลักออกแกก็วางวางไม้
นี่น้าของนายวรชาติผู้ตายเขาบอกเขาเห็น
เหตุการณ์หมดแต่ถ้านายธวัฒน์เนี่ยนะก็คือตาธวัฒน์วัยเจ็ดสิบเนี่ย
เขาบอกเนี่ยมันมันคนละมุมเลยนะค่ะเพราะว่านายธวัฒน์บอกว่า
เห็นนายวรชาตินะตอนนั้นน่ะที่มาตะโกงตะโกนอะไรเนี่ย
ก็บอกว่าให้กลับบ้านไปบอกด้วยความหวังดีแต่อีกฝ่ายไม่ยอมกลับ
แล้วก็ด่าทอมาพร้อมกับ ให้ของลับตัวเองแล้วก็พยายามเข้ามาทำร้ายด้วย
ก็เลยต้องไปหยิบท่อนไม้ที่วางอยู่ตีออกไปเพื่อป้องกันตัว
ซึ่งที่ผ่านมายอมรับว่ามีปัญหากับนายวรชาติมาก่อน
เรื่องที่นายวรชาติมาขโมยไก่ที่เลี้ยงไว้ไปต้มกิน
บ้านเพิ่นอยู่พุ่นเรา เพิ่นเพิ่นก็มานั่งให้อยู่นี่พ่อก็บอกว่า พี่เขาบิวไปบ้าน
ไปที่นี่ เอาไปบ้านพ่อบอกไปบ้านแลนมาใต้ผม
ก็ให้การไม่ตรงกันก็ขึ้นอยู่กับตำรวจแล้วที่เขาดำเนินคดีกันต่อไป
แต่ก็อย่างที่คุณภาคภูมิบอกแหละว่าชาวบ้านในพื้นที่เขาก็บอกว่า
ทำไมอะมีเหตุสะเทือนขวัญสองครั้งสองคราเวลาไล่เลี่ยกันคนในหมู่บ้านเสียชีวิตไปสามศพแล้วนะ
ตามความเชื่อของชาวบ้านเขาบอกว่ามีการทำการสร้างสาราหมู่บ้านประจำชุมชนขึ้นมาใหม่

แต่คนสร้างกลับไปขุดเอาท่อนไม้ที่เคยทำพิธี ฝั่งอาถรรพ์ฝั่งอาถรรพ์ร้ายเนี่ยจุดขึ้นมา

แล้วไปขุดขึ้นมาเอามาทำแบบสารา

ชาวบ้านเขาเลยบอกว่าควรจะต้องไปให้เกจิ ช่วยกลับมาทำพิธีฝังเอาไว้อีกรอบหนึ่งแล้วก็เอาไปฝังเอาไว้ในที่ที่ปลอดภัย

แล้วก็ที่ลานด้านล่างอะชาวบ้านเอาเหรียญสองบาท เหรียญบาทสองเหรียญ มาวางเอาไว้ ครับ
เธอก็ขอร้องยมบาลว่าอย่าเอาไป
แต่ยมบาลบอกว่าก็จะเอาชีวิตคนในหมู่บ้านเก้าคน

ขออภัยมองไกลอ่านไม่ออก
แต่เขาบอกว่าคือยมบาลมาเข้าฝันว่าจะเอาชีวิตคนในหมู่บ้านเก้าคน
แล้วหลังจากนั้นมีคนในหมู่บ้านเสียชีวิตเก้าคนจริงตามที่ยมบาลบอก
เธอก็เลยบอกว่าโอ้โหชาวบ้านกังวลใจกลัวก็เลยไปนิมนต์ให้หลวงพ่อจือเกจิชื่อดังมาทำพิธีสะกดวิญญาณ
สารากลางหมู่บ้านก็ฝังเสาเอาไว้สองต้นไง
จากนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นชาวบ้านอยู่ด้วยความสงบอะค่ะ
แต่ปีที่แล้วพอมาต่อเติมสาราแล้วไปนำเสาที่หลวงปู่จืบฝังเอาไว้เอาขึ้นมาอีกรอบไง

ก็เลยเชื่อว่าโอ้โหเป็นสาเหตุหรือเปล่าที่ทำให้เกิดอาเภษ
ตายอีหลีมือนั่นมือนี้ตายทุกมือทุกมือก็เป็นเก้าศพฉันได้ตาย

ตอนนั้นที่แม่บอกว่าฝันแล้วเราขอสามีเรา
อขอชีวิตสามี

ก็คิดว่าพี่เด็ดไม่หลีหรือวางสิว่ากับแฟนนะเนาะ

กระสันแล้วเพื่อนกับเอิ้นเนาะอันนี้
พากันไปเอาพระไม่เฮ็ดว่าสั้นทำบุญกลางบ้านเนี่ย

มันก็ไม่เคยฆ่ากันตายแบบนี้ท่านนี้

เนี่ยเขาจะจดอะไรให้กันก็ไม่รู้ดูกัน

ตัวเลขมานี่ฮะ ดูดิ ดูนะ แล้วยิ้มใหญ่เลยนะติอะ เห็นตัวเลขแล้วยิ้มใหญ่เลยอะ

เราก็ไปถามหลวงปู่จือพันธมุตโตนะครับ
ท่านเจ้าวาด เขาตาเงาะอุดมพรนะฮะ
วัดแห่งนี้เคยทำพิธีเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว
ท่านเปิดเผยว่าท่านไปทำพิธีให้กับชาวบ้านจริงเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว
แต่ไม่ใช่เป็นการสะกดวิญญาณตามที่ชาวบ้านบอกนะ
ท่านไปสวดเมตตาเพื่อให้ชาวบ้านสบายใจเท่านั้น

ซึ่งกิจนิมนต์ของสงฆ์ก็ปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้วเมื่อชาวบ้านมานิมนต์
เพราะฉะนั้นเรื่องที่เกิดขึ้นที่ว่าชาวบ้านมีการตายกันฆ่ากันตายติดต่อกันเนี่ย
ท่านเจ้าอาวาสท่านยืนยันว่า ไม่เกี่ยวกับอาถรรพ์อะไรเลย
มันก็เป็นไปหลักเป็นไปตามหลักธรรมชาติที่พระพุทธเจ้าท่านสอนนั่นแหละ
ก็คือสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม
ใครทำอะไรไว้ก็ได้ผลกรรมแบบนั้น
พุทธองค์ก็สอนให้เชื่อกรรมธรรมดา

บ่มีที่พึ่งก็มาหาปู่ปู่ก็ไปเมตตาให้มันแค่นั้นแหละ
เนาะ ผู้ประเทศพ่อมดหมอผีเลยเว้ย
ไปสะกดคนนั้นคนนี้ไม่เอาบาปกรรมนะ
ส่วนคดีความตำรวจเขาก็แจ้งข้อหาในธวัฒน์ไปนะครับ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะฝากขังเรียบร้อยแล้ว
นายธวัฒน์ก็รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา ค่ะ

คือท่านไปสวดปกติธรรมดาเลย

ความจริงอาถงอาถรรพ์อะไรไม่มีทั้งนั้น